มาดูเรื่องราวต่อไปนะครับมาดูเรื่องราวดูที่นอนของตัวเองให้ดี
ครอบครัวนี้ปัดแล้วปัดอีกปัดแล้วปัดอีก
ลูกน้อยนอนอยู่กับคุณยายใครจะคิดว่าตะขาบมันอยู่บนที่นอน

นี่ฮะโอ้ยเข้าไปที่ผมแล้วเข้าไปที่หัวแล้ว

นะฮะแล้วนอนกับคุณยาย

ยายทำยังไงต่อยายก็แบบสงสัยตัวอะไรเห็นแบบไว

คุณยายก็แบบตั้งสติอยู่สักพักหนึ่ง

เปิดโทรศัพท์ดูเฮ้ยเมื่อกี้ตัวอะไร

คุณยายก็ทำยังไงดีล่ะไม่เอาดีกว่า เอาล่ะ

เพื่อความปลอดภัยเพราะไม่มั่นใจว่างูหรือเปล่า

น้องสองขวบเนี่ยน้องฮันน่านะครับ
นอนกับคุณยายในห้องนะตะขาบไปไต่ถึงผมน้องแล้วอะ
นะครับเออแล้วมันขึ้นไปอยู่บนที่นงที่นอนผ้าห่มหมอนอะ
เลื้อยไปสุดท้ายมันก็ตะเลิศขึ้นไปบนหัวนอนแล้วครับ

แล้วแกก็อย่างที่เห็นก็เอาโทรศัพท์มือถือมาเปิดส่องดูก็ไม่เจอ
ก็เลยแบบอุ้มน้องไปดีกว่า
ไม่รู้ว่าตะขาบตัวใหญ่ขนาดไหนก็เลยมองหาไม่เจอ

เพื่อความปลอดภัยคุณผู้ชมครับสุดท้ายน้องก็ปลอดภัย
ก่อนจะกลับมาเปิดไฟค้นหาอีกทีหนึ่งก็ไปเจอโอ้โหตะขาบตัวใหญ่มาก
ยาวต้องแปดเซนอะแปดเซนนะครับไม่ใช่เล็กเลยนะ
แล้วมาซ่อนตัวอยู่ในกองผ้าห่มนี่แหละครับ
ด้วยความตกใจที่เห็นคือยายตีตายเลย
กลัวมันจะแบบย้อนกลับมาอีกนะครับ
สุดท้ายคุณแม่น้องฮันน่าก็เลยเอาคลิปนี้มาเปิดให้ดู
ให้ทีมข่าวของเราบอกว่าเนี่ยมันอยากจะให้เป็นอุทาหรณ์
สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทุกคนต้องระวังให้ดีเพราะอะไร
ช่วงนี้หน้าฝนสัตว์มีพิษสัตว์เลื้อยคานมันก็จะเข้ามาในบ้านได้บ่อยได้เยอะแบบนี้

เพราะว่าข้างบ้านเขามันเป็นแบบป่ารกร้างอะไรแบบนี้
ต่อไปเดี๋ยวจะให้ช่างมาอุดรูต่างรอบบ้านเลยให้มันสนิทเลย
แล้วฉีดยากันแมลงกันสัตว์มีพิษรอบบ้านเลย

อันนี้ก็ฝากดูเนาะดูแลในบ้านให้ดีนะครับ